ต้องรอปศุสัตว์ แล้วก็แจ้งปศุสัตว์เอายาสลบมา
ยิง ใช่งั้นจับเขาไม่ได้หรอก ดีดคอหัก ยิงแล้วคุณยกไปอะไรก็
ใช่ครับรถเขาจะขนไป อ๋อ แล้วงี้คนรถไม่รู้เหรอ?
เอาไปสองหกรู้รู้มันตกสองตัวตรงนู้นตัว

ตัวตัวตัวนี้น่าจะเล็กตรงทางหลวง
ตัวใหญ่วันนี้ กลัวเขาจะตื่นนะเด็ ตื่นแล้ววิ่งเตลิดไปที่ไหนเนาะ ใช่
ซูมให้ดูเนี่ยเดี๋ยวแยกบางค้าเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย

ไม่เจ็บหรอกครับ ถ้าเจ็บคงจะนอนไปแล้ว
เพราะตัวนี้มันก็วิ่งมาจากทางนู้นนะทางลิงทางหลวงอะ

ใช่ ใช่ไหม เขากำลัง เตรียมลูกใส่ยาสลบลูกปืนนะฮะ
มันอาจจะไม่ชัดนะครับเดินถือปืนลงไปแล้ว

ไม่รู้มันจะวิ่งมาทางผมหรือเปล่าผมอยู่ในป่าด้วย
ประชาชนเป็นร้อยครับข้างถนน

เนี่ย มองไปตรงเสาไฟนะ
ยีราฟครับยีราฟของแท้ครับไม่ได้โกหก

เนี่ยว่าหัว เนี่ยก้มหัวกระดุกกระดุกอะ

เป็นเงาดำๆอยู่นั่นแหละหัวยีราฟ

อาจจะไม่ชัดนะครับเพราะผมจอดอยู่ไกลนะครับ
สังเกตตรงขาตำรวจนะครับ

ห้ามเปิดไฟนะครับเพราะกลัวมันจะวิ่งเตือนไปที่อื่น โอ้ปวดแขนหน่อยแต่ว่าดูตัวเป็นๆตอนมันสลบดีกว่าครับ
ถ้าอยู่บนถนนนะมองเห็นชัดเลยทางนู้นนะ เอานะครับตอนนี้ยิงยาสลบแล้วนะครับ
ยีราฟเซแล้วนะครับ เซ เริ่มเซ

อ่ามันยืนยืนเฉยละทีนี้ มัน
ไปไม่เป็นครับใกล้จะล้มแล้วครับ
มาแล้วครับนู่นมาหากูจริงๆ เย็ดเป็ดมานี่แล้ว
น่าจะล้มแล้วครับ ล้มอยู่ตรงผม
ออกไปก่อนครับ ออกไปก่อน ออกไปก่อนครับ ออกไปก่อนครับ น้องๆออกก่อนเร็ว
เปิดไฟข้างรถไหม ไม่ต้องครับ